ในกลุ่มไลน์ของชาวจังหวัดน่านเนี่ยเขาก็ส่งข้อความเตือนกัน
เป็นกรณีชาวบ้านนะคะกินเนื้อคังคก
คือเขาเอาเนื้อคังคกไปย่างเหมือนกับไก่ย่าง

แล้วก็พอกินไปเนี่ยปรากฏว่าเสียชีวิตไปสอง

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอทุ่งช้าง
ลงพื้นที่บ้านประดูกหมู่สิบสี่ตำบลทุ่งช้างจังหวัดน่าน
ไปเก็บชิ้นเนื้อคังคกที่เหลือ
ปิ้งไว้ในเตาปิ้งภายในบ้านแล้วก็ไปตรวจชำแหละ

ซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ของจังหวัดน่านเขาส่งข้อความกัน
บอกว่ามีชาวบ้านกินเนื้อคังคกที่หมู่บ้านประดูก
แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลทุ่งช้างห้าคน
เสียชีวิตไปสองคนที่เสียชีวิตเนี่ยอายุเจ็ดสิบปีค่ะ
ส่วนอีกสามคนอาการสาหัสสองในสามเป็นเด็กนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา
สาเหตุก็คือกินเนื้อคางคกรวมกับไก่
คือเขาไปปิ้งรวมกันเหมือนไก่ย่างอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เป็นเนื้อคางคกเนื้อไก่ปิ้งย่างรวมกัน

อาการที่เกิดขึ้นก็คือชักกระตุก อาเจียน
ชีพจรเต้นเร็วแล้วหลังจากนั้นก็เสียชีวิตนะคะ